ผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
แบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา
วันนี้การยื่นแก้ไขร่างรัฐธรรมนูลมีหลายฉบับมากนะครับ
มีรายละเอียดเยอะมาก แต่แก่นของมันจริงๆในการแก้
ครั้งนี้มีไม่มากครับ
ผมขออนุญาตต่อจิ๊กซอภาพใหญ่
ให้ท่านประธานได้เห็น
จุดมุ่งหมายที่สำคัญในการแก้ไขรัฐมนูล

แล้วท่านประธานจะร้องอ๋อเลย
มีความพยายามที่จะแก้ ระบบเลือกตั้ง
ให้มีสสแบบแบ่งเขตเป็นสี่ร้อย

เขตที่มากขึ้นทำให้เขตเล็กลง
ก็เอื้อให้กลุ่มอิทธิพลทางการเมือง
คุมคะแนนเสียงของประชาชน

วิชามานที่เคยใช้กันมา

พลล่มไพ่ไฟเวียนเทียนบัตรเขย่งคืนหมาหอน
จะกลับมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
แล้วมันประจวบเหมาะกับอะไรครับท่านประธาน
มันประจวบเหมาะกับการแก้ไขมาตรา

ของการเข้าไปแทรกแซง
การใช้งบประมาณทั้งทางตรงและทางอ้อม

ประจวบเหมาะกับแก้มาตรา
เมืองไปวางคนในพื้นที่ตัวเองได้ และที่สำคัญคือใช้งบประมาณมาทำ
โครงการได้ ประจวบเหมาะกับ ร่างงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ที่กำลังจะผ่าน ประจวบเหมาะกับเงินกู้ห้าแสนล้าน
ที่ประชาชนกำลังจะแบกรับภาระทั้งประชาชนที่เกิดแล้วในวันนี้
และกำลังจะเกิดในวันข้างหน้า อะไรมันจะประจวบเหมาะขนาดนั้นฮะ
ผมจึงยืนยันว่า รัฐธรรมนูญที่ถูกแก้ในครั้งนี้
ถ้าพูดสั้นๆฮะ เจตนาแอบแฝงก็คือ แก้เพื่อมาโกง
แต่เดิมผมก็สงสัยว่าจะไปจูงใจวุฒิสมาชิกมาโหวตให้ได้อย่างไร

มีสวมาเอี่ยวด้วย
ก็ต้องขอบคุณครับที่สวบางท่านได้อภิปรายเตือนสติ
สวท่านอื่นๆที่กำลังจะโหวตให้กับร่างการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ที่ผมเรียกว่าฉบับคอสชกลายพันธุ์

ว่าเดี๋ยวรับไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปแก้ทีหลัง

สังคมไทยเราช้ำกับคำนี้มากี่รอบแล้ว
ดีลแบบนี้เราถูกหลอกมากี่หนแล้ว
รับไปก่อนแล้วแก้ทีหลัง

ในเมื่อหลักการในวาระหนึ่งคือจะแก้หนึ่งสี่สี่กับหนึ่งแปด
แล้วกรรมาธิการในวาระที่สอง
จะแก้ให้กลับไปไม่แก้ได้ยังไงฮะ
และที่สำคัญมีอะไรการันตีว่า

จะแก้กลับไปเป็นแบบเดิม
ประชาชนถูกหลอกซ้ำหลอกซ้อนมากี่ครั้งแล้ว
ผมว่าเรื่องนี้ต้องรับมาเป็นบทเรียน

เปิดโอกาสให้สว มาร่วมสังคกรรมด้วย

ท่านสววัญชัยผมขออนุญาตเอ่ยนามไม่ได้เสียหาย
ท่านพูดคำหนึ่งนะ ท่านบอกว่า
มีหลายคนเอาดีใส่ตัวเอาชั่วมาใส่สว
ก็ผมจึงเรียนให้ท่านวันชัยลองดูการโหวตของสว

เดี๋ยวก็จะรู้ว่ามีคนเอาชั่วมาใส่สว
หรือมีสวบางคนมีความชั่วเป็นเหมือนสนิมที่เกิดจากเนื้อในตน

เอาของรัฐมนูลปี สี่สิบ มาใช้
เรากำลังจะเอาของ ยี่สิบ ปีก่อนมาใช้ใน ยี่สิบ ปีถัดมา
ผมตั้งคำถามว่าสังคมวันนี้เราเปลี่ยนไปขนาดไหนแล้ว
สังคมที่ตอบรับความแตกต่างหลากหลาย
สังคมที่ประชาชนเรียกร้อง
ให้เอาฝุ่นใต้พรมในสังคม
ขึ้นมาพูดขึ้นมาแก้
ปรับปรุงสวัสดิภาพทางสังคมให้ดีขึ้น
ปรับปรุงขีดความสามารถของประเทศของพลเมือง
ให้สามารถแข่งขันกับโลกยุคใหม่ได้
บริบทของการเลือกตั้งระบบเลือกตั้ง

ที่มุ่งสร้างสองพรรคใหญ่ในระบบนิเวศเดิม
จะกล้าจะสามารถตอบโจทย์พี่น้องประชาชนในยุคนี้ได้อย่างไร
จะมั่นใจได้อย่างไรว่าฝุ่นใต้พรมต่าง
การปฏิรูปต่างที่สังคมต้องการ
ประเทศนี้ต้องการประชาชนต้องการ
จะถูกพูดถึงในพื้นที่สะพานทรงเกียรติแห่งนี้
จะถูกขับเคลื่อนในการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรม
นอกจากนี้ ระบบการเลือกตั้ง สี่สิบ
ไม่ได้อยู่ในระบบนิเวศในปี สี่สิบ

เจอกับ รัฐธรรมนูลที่เป็นเงื่อนไขของคอสช.
มัตราสังสร้างพันธนาการเต็มไปหมด
สว ยุคนั้นเลือกตั้ง
ยุคนี้มาจากการแต่งตั้งหรือมาจากกลไกของการแต่งตั้งของคสช.
ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผู้เลือก
องค์กรอิสระที่อิสระจากประชาชน

เราได้พบกับกกตชั้นดี
ขออนุญาตที่เอ่ยนามท่านอาจารย์ยุวรัตน์กมลเวช
ท่านอาจารย์โคธมอาริยา ผมคงไม่ต้องบอกว่า
ในยุคนั้นกกตชั้นดียุคนี้กกตชั้นไหน
ท่านประธานครับแล้วยังเจอกับเงื่อนไขปิดตาอีกเยอะแยะ
การปฏิรูปประเทศที่สสเสนอกฎหมายนี้ไม่ได้
พอ รัฐบาลจะเสนอกฎหมายก็จะอ้างว่าเป็นกฎหมายปฏิรูป
แล้วเอาสวมาร่วมโหวตด้วย
ที่สำคัญที่สุด พรบอะไรก็ตามที่ยื่นให้นายกพิจารณา
ก็อ้างว่าเป็นกฎหมายการเงินและตีตกไป
ล่าสุดพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติของพรรคก้าวไกล
ที่ให้ความสำคัญกับสิทธิเสรีภาพของผู้เรียน
คืนเวลาให้กับครู คืนอำนาจให้กับครูและผู้บริหารสถานศึกษา
ในการกำหนดหลักสูตรที่ตอบโจทย์ท้องถิ่นของตัวเอง
คืนเวลาให้กับนักเรียนเพื่อเอาไปคิดสร้างสรรค์

ถูกพลเอกประยุทธ์จันโอชาตีตกอย่างไม่ใยดี
ที่สำคัญยังกล้าตีตกร่างพระราชบัญญัติ
การศึกษาแห่งชาติฉบับของประชาชนอีกด้วย
นอกจากนี้ยังเจอกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
ไม่ต้องมาอ้างครับผมเห็นสวท่านหนึ่ง
อ้างถึงมาตรา สิบเอ็ด ว่ายุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีปรับเปลี่ยนได้

เอาสถานการณ์การระบาดของโควิดวันนี้
ยืดหยุ่นไหมตอบโจทย์ไหม
รับกับสถานการณ์การกลายพันธุ์ของไวรัสได้ไหม
สามารถชี้ให้ประชาชนเห็นแสงสว่างในการแก้ไขได้ไหม
นี่แหละฮะในทางปฏิบัติมันไม่มีความยืดหยุ่นเลย
อย่าอ้างมาตราสิบเอ็ดให้อายเขา
วันนี้มีใครถามไหมฮะว่าสถานการณ์โควิด
ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ
ซึ่งหลายคนไม่รู้ว่าชื่ออะไรผมจะบอกให้ว่า
ชื่อพลเอกประยุทธ์จันโอชา มีใครไปถามไหมฮะว่า
ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติจะปรับปรุงยุทธศาสตร์อย่างไร
ให้รับกับสถานการณ์โควิด ไม่มี
ผลผลิตของยุทธศาสตร์ชาติคือเอกสารและกองเอกสารเท่านั้น
ที่ไม่สามารถนำพาให้ประชาชนรอดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้ไปได้เลย
สองร้อยเจ็ดสิบสอง หรือที่เราเรียกว่าปิดสวิตช์สว.
ไม่ต้องมาอ้างฮะ ว่ามีการทำประชามติผ่าน
ได้รับคะแนนมาแล้ว สิบหกจุดแปด ล้านเสียง วันนั้นทำประชามติมีประชาชนถูกจับ
จากคอสชเท่าไหร่ และผมยืนยันว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้
ที่ใช้กันอยู่นี้ก็ไม่ใช่ฉบับที่ทำประชามติผ่านมา
เพราะหลังจากที่ผ่านพลเอกประยุทธ์ก็มีการแก้มาตรา
ห้า สิบสอง สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเก้า และ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง
โดยที่ไม่ได้มีการทำประชามติซ้ำ ดังนั้นเลิกวาทกรรมว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้
เป็นฉบับที่ผ่านประชามติสักที ฉบับนี้เป็นฉบับที่แก้โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อีกเรื่องหนึ่งในคำถามระหว่างการทำประชามติ
ก็อุตส่าห์มีคำถามพ่วง และคำถามพ่วงก็มีคำถามนำซะด้วย
ว่าเพื่อการปฏิรูปประเทศให้ต่อเนื่อง มีคำถามนำฮะ
ยังไม่หนำใจมีถามอีกด้วยนะ สร้างคำกำกวม
ว่าให้ที่ประชุมของรัฐสภาเลือกนายกรัฐมนตรี
ทำไมไม่ถามตรงๆไปเลยฮะว่าจะให้สวเลือกนายกได้หรือไม่
ประชาชนหลายคนไม่เข้าใจว่าที่ประชุมร่วมของรัฐสภาคืออะไร
แล้วที่สำคัญคือมีคลิปวีดีโอ ของคนคนหนึ่งท่านท่านหนึ่ง
ที่วันนี้เป็นสว ท่านบอกไว้เลย ว่าท่านเป็นคนใส่มาตรานี้ไว้เอง
แล้วก็จะมีสองร้อยห้าสิบเสียงในกระเป๋า หาแค่อีกร้อยกว่าเสียง
คนของคอสชก็จะได้กลับมาเป็นนายก แล้วอย่างนี้

วุฒิสภาท่านหนึ่ง ท่านพูดว่าไม่เกี่ยวกับสวเลย
สวเพียงแค่เห็นชอบ ก็ในเมื่อมีสวท่านหนึ่งสารภาพแล้วว่า
มีสองร้อยห้าสิบเก็บไว้ก่อนในกระเป๋าก่อนเลือกตั้ง สวสองร้อยห้าสิบคน
พลเอกประยุทธ์จันโอชาเลือกก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง
สวท่านหนึ่งพูด และวันนั้นผมจำไม่ลืม
ผมจำได้ว่ายกเว้นท่านประธานที่งดออกเสียงนอกนั้น

หลายความเห็นของสมาชิกวุฒิสภา พูดในสภาแห่งนี้ว่า
ทำไมเราไม่พูดถึงการแก้สถานการณ์โควิดก่อน
มาพูดถึงเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนุนทำไม
ผมดีใจที่ท่านพูดเรื่องนี้
ว่าอยากให้เห็นการแก้ปัญหาสถานการณ์ที่ประชาชนกำลังลำบากอยู่

ถ้าท่านห่วงใยในสถานการณ์โควิดอย่างนี้จริง

วันนี้การเลื่อนฉีดวัคซีนประชาชนหลายคนถูกลอยแพร่
อยู่ภายใต้การบริหารของใคร

ไฟเซอร์ที่บอกว่าจะมาไตรมาสสามถูกเลื่อนไปที่ไตรมาสสี่
ขณะที่ประเทศฟิลิปปินส์เพิ่งจะมีข่าวสั่งซื้อ สี่สิบ ล้านโดส
บอกว่าจะทยอยส่ง ตั้งแต่เดือนสิงหาคม
อยู่ภายใต้การบริหารงานของนายกที่ชื่อว่า

มีบุคลากรทางการแพทย์ ถ้า
ทั้งที่เขาได้รับวัคซีน

แต่กลับติดเชื้อโควิด ที่เชียงรายและอีกหลาย ๆ ที่
ก็อยู่ภายใต้การบริหารงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ใครเป็นคนเลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาเป็นนายกรัฐมนตรี
ไม่ใช่สวสองร้อยห้าสิบท่านหรือไม่

เพราะท่านงดออกเสียงในวันนั้นผมจำได้ไม่ลืม

หลายคนห่วงใยแล้วก็อ้างฮะ
เปรียบเทียบประเทศเรากับต่างประเทศ
บอกว่า ประเทศอินเดียอเมริกา

ผมอยากเรียนท่านประธานผ่านไปยังผู้พูดว่า
อเมริกามีประชากร สามร้อยยี่สิบแปด ล้านคน
อินเดียมี หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหก ล้านคน
ถ้าเข้าไปดูข้อมูลในวันนี้โดยเฉพาะข้อมูล
ผู้ติดเชื้อรายใหม่ต่อประชากร
ประเทศเรานำหน้าอินเดียและอเมริกาไปแล้ว

สหราชสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษ
บอกว่าที่อังกฤษติดต้อง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าคน
ประเทศไทยติดแค่ สามสี่ พันเราดีกว่า
อังกฤษตรวจวันละเป็นล้านคนฮะ ตรวจวันละล้านเจอหนึ่งหมื่น
ประเทศไทยตรวจห้าหมื่นเจอสามสี่พัน มันเปรียบเทียบกันไม่ได้ฮะ
ไม่ตรวจคือไม่ติดตรวจน้อยก็ติดน้อย สถานการณ์แบบนี้
ถ้าสวห่วงใย ในสถานการณ์จริงก็ต้องถามกลับว่า
ใครเลือกนายกคนนี้มา และที่ต้องปิดสวิตช์สวก็คือ
ในเมื่อ สองร้อยห้าสิบ ท่าน หากท่านประธานไปหนึ่งเหลือ สองร้อยสี่สิบเก้า
เลือกคนคนนี้มามาก่อกรรมทำเข็นกับประชาชนขนาดนี้
มีประชาชนถูกลอยแพ้ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนถูกเลื่อน
ทุกเมื่อเชื่อวันกระวนกระวายใจ ว่าเมื่อไหร่ตนจะได้รับการฉีดวัคซีน
บุคลากรทางการแพทย์ เครียด รับวัคซีนซีโนแวคสองเข็มเหมือนฉีดน้ำเกลือเหมือนอาบน้ำมนต์
ผมตั้งคำถามว่าทำไมเราจะไม่ปิดสวิตช์สว.
ไม่ให้คนเหล่านี้ได้กลับมาเลือกนายกอีก ก็ในเมื่อเลือกมาแล้วก่อกรรมทำเข็นกับประชาชนถึงขนาดนี้
เลือกคนผิดให้ประชาชนยังคิดจะเลือกกันอีกเหรอฮะ
นี่คือเหตุผลที่ผมบอกทำไมต้องแก้มาตราสองเจ็ดสอง
ปิดสวิตช์สว ท่านประธานที่เคารพวันนี้ผมพูดด้วยความเคารพจริงๆ
ในท้ายที่สุด ผมอ่านข่าวแล้วไม่สบายใจ
ที่มีสวบางท่าน พูดว่าสสลุแก่อำนาจ
ที่บังอาจ มาปิดสวิตช์สว
ผมต้องตั้งคำถามกับท่านประธานครับว่า ใครกันแน่ที่ลุกแก่อำนาจ
ในเมื่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรยึดโยงกับประชาชน

กันดีอยู่ในหัวจิตหัวใจว่า อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย
ในขณะที่สมาชิกวุฒิสภา ท่านเองก็ทราบข้อเท็จจริงดีว่า
ท่านมาจากกลไกของคสช และพลเอกประยุทธ์ก็มีส่วนเลือกท่านมา
ดังนั้นอย่าใช้คำนี้เลยครับ ผมจึงยืนยันว่า ต้องทำประชามติ
เพื่อให้อำนาจในการแก้ไขรัฐมนูลคืนไปสู่ประชาชน
เพื่อให้อำนาจอธิปไตยอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญ
อยู่ที่ประชาชน และในวันนั้นไม่ใช่แค่ปิดสวิตช์สว
ถ้าสวยังไม่คุมกันเอง และยังมีท่าทีเป็นปรปักษ์กับประชาชนอย่างนี้
ไม่ใช่แค่ปิดสวิตช์วันนั้นต้องลื้อสวิตช์และเหลือแต่สภาผู้แทนราษฎ
ที่ยึดโยงกับประชาชนขอบพระคุณครับท่านประธาน